เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับทางน้ำ
เกมรักจานบาน

ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

เวลาพี่ทะเลาะกับภรรยา
หนูอยากรู้ว่าเอาแบบหนักๆเลยอะถึงขั้นไหน

ถ้ายิ่งเถียงคำไม่ตกฟากนี่นะแม่คุณเอ้ย

พี่เขาเป็นผู้หญิงไม่ทำอย่างนั้นได้ยังไง
แค่ขึ้นมาคำเดียวว่าไอ้เท่านั้นแหละ

แต่สมัยนี้หนูต้องยกมือไหว้มันบ้าง
เมียทุกคนต้องไหว้ผัวบ้างนะ

เราเจอเขาเรียกว่ากัลยาณผัวที่ดี
เนี่ย ใช่ไหม

ต้องบอกว่าคู่นี้เด็ดมาก

คำสาบานสถานรัก

หึงน้องต่างหากเล่า

วันนี้มีกลอนมาฝากด้วยนะคะ
วันนี้ดีใจที่ได้ผัว
หลังเสียตัวไปแล้วตั้งหลายหน
ดีใจที่มีผัวเป็นตัวตน

ขอบคุณผัวทุกคนที่มางานนะคะ
ผมก็เคยเป็นผัวมันมาหนึ่งครั้ง

อย่าง ผมก็เคย

หยอกเหมือนกัน สนุก

ดิฉันเป็นคนชอบปล่อยมุกค่ะอย่าถือสานะคะ
กิงกอง
แต่งงานมาสามวันผัวเองเด็ดไหมล่ะ
เด็ดขาดละสิไม่ว่า

หันซ้ายต้องเห็นหันขวาต้องเห็น

อะ อุ้ยแล้วนี่ยังออกมากินส้มตำกับเพื่อนอะ

ฮะจะเป็นอะไรไปกินกับเพื่อนผู้หญิง
เออ จริงเนาะเออ
อ่ามาแล้วจ้า
ส้มตำปูปลาร้าพริกสิบเม็ด
ใครสั่งสิบเม็ดเลยเหรอ?

มึงผีเข้าหรือไงกูกินกับเพื่อนผู้หญิงเนี่ย

หืมนี่มึงพูดหรือมึงอ้วกเนี่ยฮะมึงคิดได้ยังไง
หืมมึงคิดได้ยังไงทำไม มันตามเก่งนักใช่ไหม
มึงนี่นะสมองสมองต้องถอดออกมาล้างซะบ้างนะ
มึงเอาเวลาไปให้ข้าวหมาแล้วยังจะมีประโยชน์กว่ามาจับผิดกูเนี่ย

กูนี่อยากจะด่ามึงอีกนะ แต่กูเก็บแรงเอาไว้แผ่เมตตาซิยังจะดีกว่า
แผ่เมตตาแผ่เมตตาเหรออืออือ
ดีนะเนี่ยที่หัวไม่แตกเนี่ยหืมแต่สมองเสื่อมไหมเนี่ย
อืมน้ำยอง
พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจครับอยากให้ลำยองอยู่ใก

ไม่ต้องเลย ดีนะที่หัวฉันแข็งกว่าหมวกกันน็อกเนี่ย

อ้าว ก็พี่มีเมียสุดที่รักคนนี้คนเดียวอะ
ไม่หึงคนนี้จะหึงใครล่ะ
อีบ้า มามามา
มามะ เดี๋ยวพี่จะจัดพิธีขอขมาให้อย่างสาสมเชียวแหละ

พี่หนุ่มไปตลาดสดท้ายซอยเหมือนเดิมนะจ๊ะ

มึงพูดจาหวานจ่อยเนี่ยมึงไปสอยกันมาแล้วใช่ไหม
หมาบ้ากำเริบแต่เช้า

กูก็พูดจ๊ะจ๋าได้กับทุกคนนั่นแหละ มึงจะทำไม
ก็แบบนี้ไงทำแบบนี้ไง
มึง มึงทำกับกูซะขนาดนี้ จะประคุณ
ฉันสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ต่อไปฉันจะไม่จ้ำจี้ไม่มีอะไรกับผัวฉันอีกเลย
ถ้าฉันผิดคำสาบานนะ ขอให้ฟ้าผ่าตายเลยสาธุ
ยา ทำไมไปสาบานอย่างนั้นน่ะ

ชอบมากเลยเพลงกระทงหลงทาง

เพิ่งจะมาเห็นวันนี้แหละโอ้โหโคตรหล่อเลย
ถูกใจป้าลำยองพี่ลำยอง
เองเขียนป้ายไว้พี่ตัวใหญ่ว่าเรียกพี่เรียกพี่เรียก
พี่เรียกพี่นะ กูกลัว

สามีหึงมากขนาดแบบว่าเอาหมวกกันน็อกฟาดเลยเหรอ
เขาจะหึงไปไหนก็ไม่ค่อยจะได้
วันนั้นนี่เราไปกินส้มตำที่องค์พระนั่นแหละ

เขาเห็นเขาผ่านมาเอาหมวกกันน็อกฟาดหัวเลย

ไปกับใครไปกับใครไปกินส้มตำกับใครล่ะ

ตำหนัก หน้าตาดีนะ คนตามหนักก็ล้อหล่อ

หัวมโนจะเผ็ดได้ยังไงมันเผ็ดที่หัวแล้ว
เราไม่ได้คิดอะไรเราเป็นคนขี้เล่น

บอกว่าเอาส้มตำหน่อยเล็กจะมากินส้มตำกับเพื่อน

พูดธรรมดาไม่เคยอะไรแต่เขาคิดไปเอง
เอางี้แล้วพี่วินมอเตอร์ไซค์

ค่ะมีจ้าจ๋าแต่ว่าเราเองไม่ได้คิดอะไร

วันนั้นจะไปชมรมผู้สูงอายุ

ไม่ได้ทำงานเขามามีกันกินเลี้ยง

ก็ฉันก็บริสุทธิ์ใจอะเนาะเออก็น่าจะปล่อยเราไปบ้าง

แล้วโถเราแนะนำ

แต่เขาหึงเราจนเราเบื่อใช่ป่ะ ใช่

นี่เราก็มีเพื่อนเพื่อนซี้กันทั้งนั้นแหละ

ขำฟังไม่ทันฟังไม่ทัน

แต่จริงก็ต้องบอกว่าวันนั้นรุนแรงเหมือนกันนะ

ถ้าเขาให้เลยเราไม่เอาหรอกใช่ป่ะ

ดีเอาปลาเค็มมาให้กินประจำเลย

แล้วตอนแต่งงานไปเขาได้กินปลาเข็มเราไหม

จ้ายืนจ้าลุก

แต่เขาก็ไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้อะไรถูกไหม

เอ้า อย่าบอกแค่เรื่องเจ้าชู้ไม่ใช่ขี้ไก่

องค์รวมของคุณสามีเราสรรพคุณข้างขวดเขาเขาเป็นยังไง
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบการพนันไม่มี

เราก็ต้องเลี้ยงเขาเนี่ย

เนี่ยเขาอะทำไมแล้วทำไมไป เนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องนี้เลย

วันนั้นมันเอาไอ้นั่งกระถางต้นไม้มาทุ่มหัวเรา

แตกดินละเอียด ก็เลยโมโหลั่นไปเลยโมโหบอก

ถ้ากูให้มึงปังๆเมื่อไหร่นะกูให้กูอะรถชนตายให้ฟ้าผ่า

แล้วคุณไม่น่าพูดไปเลย ถามจริง ไม่ได้โกหกตอนนั้นก็อายุประมาณสัก

นอนคนละแถบเตียงคนละเตียง

สวยนะไม่สวยไม่ได้แต่งขอแต่งไว้

เราหึงมากเลยใช่ไหม
ไปกินข้าวกับเพื่อนปากซอยนี่ได้ไหม

ก็ไปนานผมก็ไปตามครับ

ถีบตามหาไปเจอนั่งอยู่กับเพื่อน

ว่ามันติดใจร้านขายส้มตำอะ
คิดว่าเขาชอบผู้ชายขายส้มตำ ขายส้มตำ

แต่เราหล่อกว่าเขานะไม่ต้องหึงหรอกไม่ได้ แต่ปากเขาก็เสด็จเหมือนกันนะ เถียงกันใครชนะค่ะ เออโมโห

แต่เขาชนะผมอยู่ผมก็ดีไปเลยครับ
เถียงไม่รอดก็หนีเหรอ ก็หนี
จะตีกันไหมเนี่ย จะใกล้เหมือนกันแหละ

เคยผิดคำสาบานบ้างไหม

พี่ลำยองดูแลพี่แก้วดี ใช่
จ้ะพี่ลำยองดูแล ดูแลดูแลยังไงบ้าง

ไว้ให้เขาแล้วเราก็ไปขายของแล้วก็ไปซื้อของขายเขาก็ได้กินได้ได้กินแก่แล้วเพราะอยู่เฉยจ้า
เดี๋ยวแม่จะหาให้เองเนี่ย พูดได้การหากินเนี่ยนะเราไม่ว่าหรอกขอให้บางทีเราเรียกใช้เออยกของขึ้นรถหน่อยสิเขาไม่ได้ยินหรอก ไอ้หมอเขาตรวจพี่มันพี่พาน
ข้างอะหูมันตึงอะเดี๋ยวมันใช้หัวสมอทกฝังด้วยนะ ถามพี่หน่อยดิที่เขาหูตึงเนี่ยเพราะเราด่าเขาเยอะเพราะเราด่าเขาเยอะ ไม่ไม่ใช่มันที่มันด่ามันต้องมีเหตุผลด่าเขาได้ยินถ้าด่าเขาได้ยินแต่ถ้าใช้งาน ค่อยกระซิบกระซิบ

อยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงที่แสนดีคนนี้
อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรเขาพูดเลยครับ

ได้เลยครับ ดีกันนะ ดีกันนะ

ก็แล้วแต่เพิ่งจะเจอนี่แหละขอบใจนะ ครับ
อยู่จนแก่จนเท่าเลยนะดูแลลูกหลานไปแล้วกัน

แล้วก็รักเธอนะ พี่ลำยอง จ้า

ถือว่าคำสาบานโมคะเถอะนะ

มันจะขอกันดื้ออย่างนี้แหละครับ

เป็นของรักที่ติดตัวลุงแก้วมาตั้งแต่สมัยหนุ่ม
สะสมพระดังมาจากทั่วสารทิศ
แม้จะไม่ใช่รุ่นเก่าหายากแต่ก็มีคุณค่าทางใจ
แต่เมื่อเมียสุดที่รักเอ่ยปากขอลุงแก้วก็ต้องจำยอม
อ้าวแล้วจะมีหลวงพ่อท่านใดบ้าง
มาฟังพร้อมๆกันเลยครับ
และนี่ก็คือสร้อยของผัวพี่ลำยองค่ะ
ไปปลดทรัพย์เข้ามาเลยนะเห็นเห็นเลยนะ

วันนี้ขอเขาว่ามาจำนำมันจะได้ซื้อให้เขาถึงยอม
ไม่ได้เลยนะลูกผู้ชายกับพระเครื่องเนี่ยนะ

ไม่เคยได้นั่นเขารู้ว่ามีหลวงพ่อเปิ้ล
แล้วก็ หลวงพ่อเงินวัดดอน

หลวงพ่อคูณวัดไผลล้อมมีด้วย
หลวงปู่แพ่ววัดกำแพงแสน

ๆ ทั้งนั้นเลยจริง ๆใช่

ต้องไปถามมหาชนที่ดูพระเป็นด้วยนะ
เออ บางท่านรู้จักพระบางท่านไม่รู้จักหรอก

ไปดูนะคะว่าเขาตีกันมาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
เป็นพระใหม่นะพระไม่เก่า

จำนำเพราะเครื่องผมพี่น้องจำนำได้

เราก็สร้างย้อนให้เก้าร้อยบาท

ผมให้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ

สองร้อย บาทค่ะ เป็นราคาของทางมหาชนนะคะ
ตีออกมาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ

แต่มารายการของเราราคานี้ไม่ได้หรอกเนอะ

เดี๋ยวไปดูราคาจากทางรายการในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับสร้อยพระเส้นนี้นะฮะ
สามีของคุณพี่ลำยองหวงที่สุดในชีวิตเลยครับ
แต่ด้วยความเกรงใจด้วยความเกรงขาม
ก็เลยยอมให้พี่ลำยองเนี่ยเอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้

ราคาที่จำนำกับทางรายการในวันนี้ที่จะได้นั่นก็คือ
เงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลยนะคะ สี่พันแปดร้อย บาท และตามกฎกติกานะครับเมื่อมีการ

ต้องมีการไถ่ของคืน ซึ่งง่ายมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ
ช่วงหน้าจะเป็นช่วงไถ่ของรวม

ได้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ แม่ค้าแม่ค้าจ๋าแม่ค้าขายปลาอะไรจ๊ะ
ปลากระพงปลาทู

อ่า ปูปูขายโลเท่าไหร่จ๊ะ?

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้จำนำนะคะ

ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกว่านี่

สร้อยของผัวพี่ลำยองเขา
สร้อยพระของผัวพี่ลำยองนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีเงินจำนำสะสมอยู่แล้วนะ

มาถึงช่วงเวลาถ่ายของแล้ว
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
พี่ลำยองมีเคล็ดลับการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
ถึงได้ผ่านวิกฤตต่างมาได้
เคล็ดลับก็คือการที่ว่าเราโมโหเขา
เราก็ไปข้างนอก

ให้หายโมโหก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกัน
เป็นข้อตกลงกันไหมตั้งแต่ก่อนแต่งงานไหม

แต่ว่าต้องเอาอย่างนั้นไม่อย่างนั้นก็ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ

หนูลืม

โกรธได้ไม่เป็นไรแต่ให้รีบหาย

โบร่ำโบราณที่เขาสอนกันเอาไว้เนี่ยนะครับ

ที่เขาบอกว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ

เขาจะบอกเลยถือกันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ
รักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อนะ
นี่แหละอีกคำนี้ใช้ได้จริงครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
สำนวนรักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อหมายถึงให้บั่นสิ่งใด
ข้อที่หนึ่งความอาฆาตพยาบาท
ข้อที่สอง ความมักมากในกาม

ข้อหนึ่งเหรอ เอาเอาเลย เออเอา

ตอบว่า ความอาฆาตพยาบาท

ข้อหนึ่งนะคะความอาฆาตพยาบาทค่ะ

คู่นี้ก็เล่นเอาสร้อยผัวมาจำนำซะขนาดนี้
ลุงแก้วว่ายังไงป้าลำยองก็ต้องว่าอย่างนั้นล่ะครับ
มาครับ มาเอาใจช่วยลุงกับป้าครับ
ว่าจะตอบถูกข้อแรกเลยหรือเปล่า

รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อสำนวนสุภาษิตนี้หมายถึง
หากต้องการให้รักยืนยาว
ก็ให้ตัดความอาฆาตพยาบาทออกนะครับ

มีเรื่องอะไรคุณเครื่องใจก็อย่าเก็บเอาไว้
ให้บั่นทิ้งไปเสียนะฮะ

มีแต่จะทำให้ความรักนั้น
จบลงในช่วงเวลาสั้น

แต่ถ้าหากต้องการที่จะรักกันแค่สั้นๆ
ก็ให้ต่อความคิดอาฆาตพยาบาทกันไว้
ไม่นานความรักก็จะจบลงแน่นอน

อ้าวตอบคำถามไถ่ของข้อแรกนะคะ
ตอบถูกไปแล้วนะคะรับไปก่อนเลย ห้าพัน บา
ข้ามสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถ้าถูกนะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ่ายของสำเร็จเลยนะ
ได้เงินอีกห้าพันด้วยนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ลุงห้อยพระเยอะขนาดนี้ปกติแสดงว่าทำบุญบ่อยไหมคะ?

ก็ไปใส่บาทของเขาตามภาษาเขานั่นแหละ
เขาออกไปใส่ของเขาคนเดียวถามไปไหนมาไปใส่บาทมา

แต่เวลาที่ไปทำบุญที่วัดกันเนี่ย

ก็บางทีลูกพาไปก็ไปได้ไป
เวลาปิดทองปิดตรงไหนคะ

หนูก็ไม่รู้จริงๆแล้วค่อยแปะตรงไหนกันน่ะ เขาเขาบอกไหมว่าแปะตรงไหนแล้วมันถึงจะโอเคอืม
มีสิคุณถ้าเกิดว่าเพื่อช่วยชีวิตรุ่งเรืองเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเช่นปิดทองตรงที่
พระพักตร์หรือว่าใบหน้านะครับ
ไปไหนก็คนก็จะรักและเอ็นดูอะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับการปิดทองครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่๒
ถามว่าการปิดทองบริเวณพระบาท
เชื่อว่าจะส่งผลให้เกิดสิ่งใด
ข้อที่หนึ่งมีบริวารไว้ใช้งาน
ข้อที่สองมีรถยนต์ไว้ให้ขับ

มีรถยนต์ให้ขับไปปิดทองประจำ

หมายถึงว่าก็จะได้กลับไปทำบุญอีก
เคยปิดไหมล่ะเคยปิดตรงเท้าท่านไหมเคยปิดตรงพระบาทไหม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

ถูกครับ
การปิดทองบริเวณพระบาทหรือว่าเท้าเนี่ยนะครับ
เชื่อกันว่าจะส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดี

ที่พักอาศัยและยานพาหนะในการเดินทางครับ

ตอบคำถามไถ่ของไปแล้ว สอง ข้อนะคะ
ตอบถูกสองข้อรับเงินไป หนึ่งหมื่น บา

ไถ่ของสำเร็จ

ตอนนี้ได้ของไปคืนผัวแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
พี่ลำยองมีอาชีพขายปลาเหรอ

ขายมาตั้งแต่ยี่สิบฝ่าแล้ว

ปลาหมึกปลากระพงปลาทู

เออซื้อปลากระป๋องหน่อยสิจ๊ะซื้อปลากระป๋องหน่อยสิจ๊ะ เฮ้ย แม่ไม่เจอลูกค้างี้ไม่ด่าแล้วนี่ โอ้ใจดีเห็นไหม ล่ะ ไม่ด่า ไม่ด่า ทำไมล่ะเขาก็
พูดแย่เราคนนั้นน่ะ ปลากระป๋องนะ หนูเพิ่งรู้นะ จริงๆ มี

ปลาที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีหัวใช่ไหม
แหมมันไม่ใช่ปลาทูน่านะ มันเป็นปลาสลิด เดี๋ยวแก เฮ้ยเดี๋ยว แล้วปลาที่มันไม่มีหัวแม่อย่า
ไปเหมาว่าปลาสลิดหมดไม่ได้ ปลาไม่มีหัวเหรอ ปลาสลิดมันไม่มีหัวนะ เอาซะกูงงไปด้วย ตัดหัวใส่ในกระป๋องเชื่อแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ล้อเล่นที่เราคุยกันเนี่ยคุยกันถึงเรื่องปลากระป๋อง ถูกไหม ปลากระป๋องมันมีอยู่สองช ล้อเล่น จ้า ถูก
ข้อหนึ่งปลาหลังเขียว
ข้อสองปลาหางเหลือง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

ก็ของมันขายอยู่ทุกวัน ฟันธงไปเลยว่าปลาหลังเขียว แต่จะพลิกโผหรือเปล่าต้องมาฟังพี่เอเฉลยกันล่ะ ถูกครับ
ปลาซาดีนนะฮะก็คือปลาตระกูลปลาหลังเขียวมีลักษณะตัวเล็กกล้างนิ่ม

ถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างมาก

ใช้ทำเป็นปลากระป๋องหรือว่าปรุงกินสด
ต้องบอกว่าดีแล้วที่เขาเรียกว่าปลาซาดีน

ปลาหลังเขียวในซอสมะเขือเทศ
ไม่น่ากินความรู้สึกดูไม่น่ากิน
เขาก็เลยเขียนว่าปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ
คิดได้ไงเหรอ คิดได้ไงเนี่ยเออนั่นน่ะสิ
อ้าวตอบคำถามไถ่ของไปสามข้อนะคะ
ตอบถูกทั้งสามข้อเลยรับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บา
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
เรื่องนี้นะ ขนลุกเลยยังไม่ได้พูดเลยดูสิอะ อะไร
ทำไมอะชีวิตเคยได้ยินเรื่องสาบานมาแล้วอะ
ใช่ แต่เพิ่งเคยได้ยินเรื่องคนสาบานเรื่องเนี้ย เหรอ
ก็คือเรื่องที่ว่าเออจะจะไม่ปั๊มปั๊มกันเนี่ย

พี่เลยดีกว่า พี่สาบานเลยดีกว่าสาธุ อ้าว
ลูกขอสาบานว่าลูกจะไม่ตาย
แกเป็นพยานนะ เพราะว่าพี่ตายอีกไม่ได้แล้วนะตอนนี้ เดี๋ยว

เออไม่เอาสิ เราไม่เนี่ย
ไหมพอพูดอย่างนี้งงไปเลยเนี่ยไปไม่ถูกเลย
สาบานเนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้ว
สถานที่เนี่ยนะคุณ

เมื่อก่อนคนเท่าคนแก่คนโบร่ำโบราณ
ยกมือขึ้นสาบานนั่นแสดงว่า
เรื่องต้องถึงคอขาดบาดตายแล้ว
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่

สถานที่ใดมีตำนานเกี่ยวกับคำสาบาน

เขาสามร้อยยอด เขาสามร้อยยอดอยู่ที่ไหนครับ

ประจวบครับประจวบคิริขันนะฮะ

มันก็เหมือนจะเป็นมีศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเข้าใจ อ่า

เรียกว่ากึ่งวิเคราะห์กึ่งเดากันเลยนะเนี่ย
ตำนงตำนานอะไรป้าไม่เคยได้ยินทั้งนั้น

ป้าลำยงจะคว้าเงินสองหมื่นสะสมเพื่อเป็นทุน

และไปลุ้นเบิ้ลเงินรางวัลกันต่อเลย

ขาดตัวเลยเนี่ยดู ซิเออ เออ

สมัยก่อนเนี่ยทะเลบางแสนแล้วก็เขาสามมุกเนี่ย

มีลูกชายชื่อว่าแสนนะครับ
และโดยแสนเนี่ยพบรักกับหญิงสาว
ในพื้นที่ก็คือชื่อว่าสามมุก
ทั้งสองเนี่ยรักกันแล้วก็สาบานกัน
ทั้งสองจะคลองรักกันชั่วนิดนิรันดิ์
หากใครผิดต่อคำสาบานนี้
จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน

ก็ได้ไปร้องขอให้กำนันบ่ายเนี่ย
ซึ่งเป็นพ่อไปขอสามมุกให้ที

แถมยังจับแสนเนี่ยกักบริเวณ

ก็เลยไปที่เชิงเขาที่เคยไปสาบานกันไว้
แล้วก็กระโดดลงมาจากหน้าผา

แสนเนี่ยนะคะวิ่งตามมาเห็น
ก็เลยตัดสินใจกระโดดตามคนรักลงไป
เพื่อรักษาคำที่เคยสาบานกันไว้
ต่อมากำนันบ่ายก็ได้ตั้งชื่อภูเขา
ลูกที่เขากระโดดลงมาเนี่ยนะคะว่า

ส่วนชายหาดที่ติดกันตรงนั้นนะคะ

อะตอบคำถามไปสี่ข้อนะคะ
ตอบถูกทั้งสี่ข้อเลย
รับเงินสะสมไป สองหมื่น บาท

แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราจะไปมอบความสุขให้กับคนทางบ้านค่ะ
กับช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้าน
ในวันนี้รายการขอถ่ายของให้กับคุณโชติกา

คุณโชติกาต้องออกจากงานมา

จึงต้องนำจี้ทองไปจำนำไว้ในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท
เพื่อเอาเงินมาซื้อผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่

คุณโชติกาเป็นลูกที่ดีสักขนาดนี้
ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้
ไถ่ของให้ไปเลยครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกา
ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนทางบ้านนะฮะ บอก แล้วมีรอยยิ้มกัน ค่ะมี รอยยิ้มกันละ อ้าวตอนนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า

นี้เรามีเงินสะสม สองหมื่น บาท
ถ้าเล่นเกมนี้เสร็จนะ แล้วทำสำเร็จจาก สอง
จะเพิ่มเป็น สี่หมื่น บาททันที
เอ๊

และตัวจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
บอลกลิ้งนิ่งเข้าไว้
เกมนี้ผู้จำนำจะต้องรีบไปตักลูกบอล
จำนวนสี่ลูกจากถาดมาใส่ในโหลให้เร็วที่สุด
แม้เวลาจะบีบคันเท่าไหร่ก็ต้องทำหัวใจและมือให้นิ่งเข้าไว้

ทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมา

สู้นะ สู้นะ สู้นะ

นะว่าสองหมื่นเป็นสี่หมื่นเลยนะ

เดินเดินแม่เดินเดิน

ใจเย็นใจเย็น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เวลามันเดินอยู่เวลามันเดินอยู่อ้าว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

มา มา มา ไป ไปไปไป เดิน มา ค่อยๆเลี้ยงมาเลี้ยง มา
เร็วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว

เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ไป สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เออลงลงลงโอเคโอเคโอเค เออเอาเดินเดินเดินเดินเดิน เดิน เดินเดิน เดิน เลี้ยง ไว้เลี้ยง ไว้ เลี้ยงไว้ใจเย็นใจเย็นเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอย่าหยิบอย่าหยิบ

เวลาก็ช่างบีบหัวใจซะจริงๆ
เกมนี้มือนิ่งอย่างเดียวไม่พอใจต้องนิ่งด้วย
แล้วช่วงหน้าคุณป้ายังจะนิ่งไหวหรือไม่
เดี๋ยวเรามาชมกันต่อและสรุปเวลากันครับ
พี่ลำยองทำได้หรือไม่ได้ครับ
เราอยู่กับป้าลำยองผู้จำนำจากนครปฐม

และประเดิมรับเงินจำนำไปก่อน สี่พันแปดร้อย บาท
ซึ่งป้าลำยองก็มาบวกเพิ่มได้เต็มๆ
หมื่น บาทจากการตอบคำถาม
แต่ป้าลำยองก็ต้องคมความตื่นเต้นเอาไว้
และทำใจให้นิ่งในเกมบอลกลิ้งนิ่งเข้าไว้

และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะตัดสินแล้วว่า

เราเคยนิ่งอะไรแบบนี้ไหม

นี่จับนู่นจับนี่ทำปลาดูที่มือด้านหมดแล้ว โอ้ แต่พอ

มาลุ้นกันว่าพี่ลำยองทำได้หรือไม่ได้ครับ
เงิน สี่หมื่น บาทนี้ก็เพื่อลุงแก้วครับ
สามีที่เป็นทั้งคู่ทุกข์คู่ยากคู่รักและคู่กัด
ความฝันที่จะซื้อเครื่องช่วยฟังอันใหม่ให้กับลุงนั้น

หากทำทันเวลา หนึ่งร้อย วินาที
มาครับ มาเอาใจช่วยลุงกับป้ากัน

วินาที

เงินจำนำ สี่พันแปดร้อย บาท
วันนี้รับไปทั้งหมด
ที่สำคัญคือไถ่ ของสำเร็ ไถ่ ของ สำเร็
พี่ลำยอง
เงินที่ได้จากเกมรับจำนำในวันนี้
จะไปช่วยอะไรได้ก่อนเลย
เอาไปซื้อไอ้ใส่ขู่ให้เขาอะ นะ

ถอดได้แต่เราก็ไม่ปั๊มปั๊มกันนะ ก็แล้วแต่ไงล่ะ
เออ

ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ผู้ชายด้วยนะครับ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
ช่วงนี้ช่วงน้ำหลาก อย่าเล่นน้ำนะ

เฮ้ย ทำไมไอ้อ้อยมันไม่โผล่ขึ้นมาสักทีวะ

จมน้ำ

จากอินบุรีไปจากทีขี่กันมาภาวนาขอให้มีชีวิตมั่งบอกเล่าเก้าสิบ
ไปเจอกันที่โรงดับจิต
ขาอ่อนเลยค่ะเดินไม่ได้อย่างเงี้ยต้องพยุง
แล้ววันนี้ลุงเป้านำอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

เก่งมาก

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
เกมรับจำนำ